ก็ถูกเคลื่อนย้ายจากทางอังกฤษนะครับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ
โดยทางญาติได้ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดเทพสุรินทร์นะฮะ
ซึ่งเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมา มีพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพนะครับ
หลังจากนั้นจะมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพเป็นเวลาเจ็ดคืนนะครับ
ที่สารากลางน้ำของวัดเทพสุรินนะครับ
จะสวดพระอภิษฐรรมศพจนถึงวันที่เก้าพฤศจิกายนนี้
จากนั้นจะเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันเพื่อรอกำหนดการพระราชทานเพลิงศพต่อไปนะครับ
วันนี้ก็มีบุคคลในหลายแวดวงนะครับที่เดินทาง มาเคารพศพเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับ
ขณะที่ทางนักฟุตบอลของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้วันพรุ่งนี้จะลงแข่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ
จะไปเยือนคาดิฟซิตี้นะครับ
หลังจากนั้นก็จะเดินทางมาประเทศไทยหลังจบเกมทันทีเพื่อมาร่วมพิธีศพของเจ้าสัววิชัยนะฮะ
มีเรื่องที่น่าอัศจรรย์ใจที่รับการเปิดเผยจากทางครอบครัวนะฮะ ค่ะ
ซึ่งก็มีพระรอดพิมพ์ใหญ่กรุมหาวันหลวงพ่อเกษมเขมโกและพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่
ที่เจ้าสัววิชัยบูชาติดตัวไว้แล้วก็นำติดตัวในวันที่เกิดเหตุอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตก
คืออย่างที่เราทราบว่าไฟลุกไหม้เฮลิคอปเตอร์นะไหม้เยอะเลยไหม้หนักเลย
พระเครื่องทั้งสามองค์ของคุณพ่อไม่มีร่องรอยถูกไฟไหม้แม้แต่น้อย ไม่เสียหายเลยนะครับ อืม
ตามข้อมูลบอกว่าพระเครื่ององค์แรกที่นายวิชัยนำมาบูชา
ได้รับมาจากนายมนตรีพงพาณิชย์อดีตรองนายมนตรี
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ในรัฐบาลของพลเอกชาติชายชุนหวันนะฮะ
ซึ่งมีความรักใคร่กันนับถือกันเหมือนพี่เหมือนน้อง
นายมนตรีได้นำพระสมเด็จวัดระคังพิมพ์ใหญ่องค์ขุนศรีและเกรดบัวตูม
มาให้นายวิชัยเลือกพร้อมกับพระเครื่องโอนอื่น
แต่ทีนี้ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่เจ้าสัววิชัยก็ไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระเครื่อง
แล้วก็เกรงใจตอนนั้นก็เกรงใจคุณมนตรี
ก็เลยเลือกหยิบองค์ที่คาดว่าจะแพงน้อยที่สุด
แต่พอเข้าเริ่มศึกษาเข้าสู่วงการพระเครื่องอย่างจริงจังเนี่ย
เจ้าสัววิชัยก็มีเซียนพระสองคนที่คอยให้คำปรึกษาอยู่ตลอดนะฮะ
ก็คือ เซียนต้อยเมืองนลกับโกเนี๊ยวสำโรงคอยตรวจสอบคัดกรองพระเครื่อง
ก็ถึงได้ทราบว่าพระเครื่องต่างที่รับมาเนี่ยโอ้โหมีความสุดยอดมาก
ทั้งเรื่องของ พุทธคุณนะฮะแล้วก็เรื่องของมูลค่าต่าง
นะครับเนี่ยฮะ นี่คุณอายวัฒน์ให้ดูเองเลยนะครับ
ส่วนการตรวจสอบสาเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ซากของเฮลิคอปเตอร์ ที่ประสบอุบัติเหตุของเจ้าสัววิชัย
ถูกเคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุไปแล้วนะครับ
โดยขนส่งไปถึงฐานบัญชาการของหน่วยงานสืบสวนอุบัติเหตุทางอากาศ
เพื่อให้ผู้เชี่ยวชาญได้ตรวจสอบอย่างละเอียด
หรือที่เรียกว่ากล่องดำของเฮลิคอปเตอร์ลำนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าต้องรอการพิสูจนร่องรอยต่างจากซากเฮลิคอปเตอร์ที่เพิ่งได้มา
รวมถึงนำข้อมูลและก็หลักฐานอื่นมาประกอบวิเคราะห์สาเหตุอย่างแท้จริงก่อนนะครับ
ถึงจะเปิดเผยอีกครั้งว่าเพราะอะไรเฮลิคอปเตอร์ของเจ้าสัววิชัยถึงได้ตกลงมา
ค่ะ ส่วนที่ศาลาวัดเพิ่มทานอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ
ซึ่งก็จะเป็นสถานที่ในการจัดงานศพของน้องจุ๋มหรือนางสาวนุสราสุขหน้าไม้นะคะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในห้าที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเฮลิคอปเตอร์ตกเช่นเดียวกันนะคะ
ที่วัดแห่งนี้ทางครอบครัวก็ได้มีการทำบุญถวายพระทหารเช้าแด่พระสงฆ์
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องจุ๋มครบเจ็ดวันของการเสียชีวิตแล้วนะคะ
ทางนายอำเภอนิติชัยวิริยานนท์นายอำเภอคลองหลวงแล้วก็นายกอบตคลองสี่
ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดก็มาร่วมแสดงความเสียใจ
คุณพ่อของน้องจุ๋มก็คือนายวีระโรธสุขหน้าไม้อายุหกสิบปี
บอกว่าก่อนหน้าที่เฮลิคอปเตอร์จะตกสองวันนะคะพ่อบอกว่ามีลางสังหรณ์ด้วยนะคะ
นอนหลับอยู่ได้ยินเสียงแว่วเป็นเสียงพระสวดเป็นเสียงสวดมนต์นะคะ
ก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้ให้ใครรู้จนสุดท้ายลูกสาวมาเสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ประหลาดใจมากนะคะ
ส่วนคุณแม่ของน้องจุ๋มนะคะคุณแม่สำเริงสุขหน้าไม้อายุหกสิบเอ็ดปี
ก็บอกว่ายังทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์นี้นะคะ
ปกติแล้วถ้าลูกสาวไปทำงานต่างประเทศเสร็จกลับมาเนี่ย
ก็จะมีของฝากครอบครัวเสมอเลยโดยเฉพาะขนม
ก็จะบังคับให้คุณแม่กินขนมที่ซื้อมาให้
ล่าสุดก่อนบินไปครั้งนี้ค่ะลูกสาวบอกแม่ว่าจะไปเจ็ดวัน
เดี๋ยวกลับมาจะมาทำบุญทอดกระถิ่นที่วัดเพิ่มทานพร้อมกับครอบครัว
แต่ก็มาเสียชีวิตไปซะก่อน
เร่งขี้คุย แต่ก็ไปไหนมากลับมาก็ซื้อของมากินแม่ไม่กินก็บังคับให้แม่
กิน บอกแม่เอ็มพอกินแล้วก็เดี๋ยวก็
ไปเข้าประกวด ก็พาไป

อ่า เขาก็พากันไป อ่าอ่า พาเข้าไป

เลยเนาะ ตอนนั้นเป็นไงบ้างที่ได้
ซึ่งศพของคุณจุ๋มนุสราสุกหน้าไม้

ก็จะถูกส่งกลับประเทศไทยวันนี้
ตามเวลาของประเทศอังกฤษก็คือบ่ายโมงนะคะ
ซึ่งจะมาถึงเมืองไทยพรุ่งนี้ที่
บินสุวรรณภูมิเวลาประมาณบ่ายสามโมงส่วนจะมีการสวดพระอภิษฐรรมกี่วันห้าวันหรือเจ็ดวัน
เดี๋ยวทางครอบครัวจะหารือกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ